คุณผู้ชมมาดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งในท้องที่ของสภ.ดอนหัวล่อจังหวัดชลบุรีนะคะ
แม่บ้านของอพาร์ทเมนต์ค่ะโทรไปแจ้งตำรวจบอกว่าเข้าไปในห้องแห่งหนึ่ง
ในห้องจุดเกิดเหตุมีคนซึ่งเป็นผู้หญิงถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจก็เลยลงพื้นที่มาดูจุดเกิดเหตุแล้วปรากฏว่าคุณผู้ชมมีคนเสียชีวิตจริง
คือตอนแรกก็ไม่รู้หรอกนะว่าคนร้ายที่มาลงมือก่อเหตุเป็นใคร
แต่พอไปดูกล้องวงจรปิดเท่านั้นแหละค่ะตอนนี้พอจะรู้แล้วว่าคนร้ายเป็นใคร
เพราะในที่สุดแล้วตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานไปขอสารอนุมัติออกหมายจับ
แล้วก็ตั้งข้อหาหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนเดี๋ยวเราบอกค่ะว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใครค่ะ
นี่คือจุดเกิดเหตุเนี่ยเข้าไปในห้องแบบนี้นะ
ตอนกู้ภัยไปถึงพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาวราตรีมีศรีอายุสี่สิบแปดปีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำของวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
ทีนี้เราก็ไปถามคนแถวนั้นไปถามแม่บ้านว่า
เอ๊ะไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยเหรอ
ไม่มีใครรู้เลยเหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทุกคนบอกไม่รู้ไม่เห็นนี่คือกล้องวงจรปิดผู้หญิงคนนี้แหละค่ะที่โดนฆ่า
กลับมาจากทำงานสักประมาณหกโมงเย็น
แล้วก็ไขประตูเข้าไปห้องพักของตัวเองนั่นแหละ
ไขเข้าไปสักพักหนึ่งคุณผู้ชมค่ะสักประมาณยี่สิบนาทีถัดมา
มีผู้ชายต้องสงสัยมาเคาะห้องของเธอแล้วหายเข้าไปในห้องของเธอ
หายไปเนี่ยตอนนี้ขาออกมาแล้วนะหายไปสักสองชั่วโมงแล้วก็ออกไปแบบนี้คุณ ลุกร้อนเลย
ท่าทางมีพิรุธนะคะลักษณะรูปภัณฑ์สันธารเนี่ย
เอาจริงนะคนที่ใกล้ตัวผู้ตายเนี่ยเขารู้ว่าคนนี้เป็นใคร
เขาก็เลยไปให้เบาะแสกับตำรวจค่ะ
ชื่อว่านางสาวสุพรรณีชาวนาแปนนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยเธอได้ยินเสียงสัตว์เสียงดังมาก
ก็เลยเดินไล่ทีละห้องไปสำรวจว่าต้นเสียงมันมาจากห้องไหน
จนกระทั่งมาถึงห้องผู้ตายตอนนั้นเธอบอกว่าใจตุ้มต่อมแล้วนะ
ใจเต้นรัวแล้วก็แรงมากตัดสินใจเคาะประตูค่ะ
เขาอยู่นานแต่ไม่มีใครมาเปิดประตู
จึงนำกุญแจสำรองมาเปิดพอเปิดเข้าไปเนี่ยพังงะเลยค่ะ
เพราะเห็นผู้ตายโดนยิงเสียชีวิตแล้ว
ตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ
ซึ่งเธอบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่า
มูลเหตุจูงใจการก่อเหตุของคนร้ายคืออะไรเพราะ หลังจากที่คนร้ายเธอบอกว่าคนร้าย
ก่อนหน้านี้ก็เคยมาเช่าอพาร์ทเมนต์แห่งนี้แหละอยู่ที่นี่เหมือนกันแต่คนร้ายก็ได้
ย้ายออกไปแล้วเธอบอกว่าเพราะหลังจากที่คนร้ายย้ายออกไปก็ไม่เคยเห็นอีก
เลยส่วนความสัมพันธ์ของผู้ตายกับคนร้ายเธอไม่ทราบเหมือนกันว่าทั้งสอง
คนนี้เขาเป็นอะไรกันมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวหรือไม่
เขาไม่ได้มาอยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่าผู้ตายเขาก็อยู่กับแฟนเขา ตอนที่ผู้ตายมาเช่า
ที่พักอยู่เนี่ยเขากับไอ้คนยิงกับคนตายเขารู้จักกันไหม อันนี้เราก็ไม่รู้
แม่บ้านก็ยังไม่มั่นใจแต่ว่าเหมือนจากข่าวเองก็บอกว่าเขาเป็น
เป็นกิ๊กกันหรือเปล่าแอบคบกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบ คือตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าผู้ตายเนี่ยจริงๆมีแฟนอยู่แล้ว
แล้วคนที่ลงมือก่อเหตุเป็นกิ๊กหนุ่มของผู้ตาย

ประมาณนั้นทีนี้พอมันไปดูไปดูรูปภัณฑ์สันธารแล้วนะคุณผู้ชม
เราก็ไปสอบถามแฟนปัจจุบันของผู้ตาย
พยายามสอบถามถึงสาเหตุของการก่อเหตุครั้งนี้
แต่แฟนปัจจุบันของผู้ตายปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลทั้งหมด
บอกเพียงสั้นบอกว่าตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ส่วนความคืบหน้าของคดีแน่นอนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือรูปภัณฑ์สันธารจากกล้องวงจรปิดค่อนข้างชัดเจน
ตำรวจสพดอนหัวล่อเป็นผู้กำกับค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกอนุการธรรมวิจารณ์
บอกว่าตอนนี้ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน

ข้อหานักสุดคือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
ข้อหานี้โทษสูงสุดประหารชีวิตสถานเดียวนะคะ

พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

มีอาวุธปืนไม่ได้ครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
สุริยาศรีภูวงนะฮะ
ก็เป็นผู้ก่อเหตุนะครับ